ส่วนกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุนะครับแห่งประเทศไทยเลยเขามีจะ
จากการแข่งขันกันนะครั้งนี้ใช้ชื่อว่าดอกจานเกมส์นะครับที่จังหวัดอุดรธานีก็มี

อุดรธานี โดยคุณลุงทองสุขหนูสินชัยจากจังหวัดเพชรบุรี
เป็นผู้คว้าเหรียญทองไปครองในการแข่งขันวิ่ง ห้าพัน เมตรชาย

หลังเข้าเส้นชัยคนแรกด้วยเวลา ยี่สิบแปด นาที หกจุดหนึ่งเจ็ด วินาที
ซึ่งคุณลุงทองสุกได้ฝากข้อคิดดีไว้เป็นแรงบันดาลใจ
สำหรับผู้ที่ต้องการมีสุขภาพดีในบ้านปลายชีวิต
นิยมมาก ตอนห้าสิบอะ จะตายให้ได้ ก็เลยเห็นพวกเขาวิ่งกันก็เลยออกมาวิ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งมาจนถึงวันนี้จะเจ็ดสิบหกแล้ว สิ่งที่ธรรมชาติเขาสร้างมาให้เราทุกคนนี่นะคือขาแขนอะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะใช้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะแล้วใช้ไปเรื่อยๆอย่าไปใช้เครื่องทุ่นแรง อย่างขี่รถขี่อะไรพวกเนี้ยถ้าไม่จำเป็นอย่าร้อยเมตรก็ต้องเดินอย่าไปขี่รถ ถ้ารักษาสุขภาพอย่างนี้ก็
อีกหนึ่งแรงบันดาลใจยกให้คุณปู่ศักดิ์เจียมศักดิ์

นักกีฬาที่มีอายุมากที่สุดในดอกจานเกม
โดยปู่ศักดิ์เล่าว่าลงแข่งขันกีฬาผู้สูงอายุ
ตั้งแต่ครั้งแรกเมื่อ สิบสี่ ปีก่อน
และเพิ่งได้เหรียญทองกรีธาอาวุโสที่จันทบุรีเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
หนนี้จะวิ่ง สองร้อย เมตรชายรุ่น เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไปได้อันดับสุดท้าย
แต่อย่างน้อยก็ยังพาตัวเองเข้าเส้นชัยได้
ซึ่งปู่ศักดิ์มีเคล็ดลับที่ทำให้ร่างกายฟิตปังมาบอก
ก็ตื่นเช้าก็ ออกเดินวิ่งวิ่งมั่งเดินมั่ง
เดี๋ยวก็ผมก็เลือกกินแต่ผักเนื้อผมไม่ค่อยเอา
บุรีผมไม่สูบผมเลิกมาสี่สิบปี
บุหรี่เหล้าเนี่ยผมเลิกมาสี่สิบปี
ผมดูแลผมเองผม ลูกผม
ผมไม่ให้คนอื่นเป็นภาระผม
ก็ต้องออกกำลังครับออกกำลังทำใจให้สบายสบาย
เห็นแบบนี้แล้วหวังว่าคุณผู้ชม
คงจะหาเวลาไปออกกำลังกายกันบ้าง

พร้อมสู้กับทุกช่วงวัยของชีวิต

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ประมาทไม่ได้นะ อันนี้ กีฬาผู้ สูงอายุนี่ใช อืม จ่ ริงๆ
เขาไม่ใช่เขาไม่จัดการแข่งขันเหมือนกับว่าเจอกัน